นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้จัดพิธีคล้องพวงมาลัยรับขวัญลูกช้างเกิดใหม่พลายพอใจ
โดยนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตมาทำพิธีเพื่อเสริมสิริมงคล
พร้อมทั้งจัดชุดการแสดงรับขวัญลูกช้าง ณ บริเวณหน้ารูปปั้นช้างใหญ่ที่มีความสูง สิบ เมตร ยาว สิบหก เมตร
ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาเดินลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยนายกัมพลบอกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนช่วงหนึ่งนาฬิกา
มีแม่ช้างตกลูกเป็นเพศผู้ตั้งชื่อว่าพลายพอใจ
ซึ่งเป็นลูกช้างระหว่างพังฝนทิพย์อายุ สิบสี่ ปี และพลายพรชัยอายุ สิบห้า ปี
โดยลูกช้างมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตกลูกเป็นเชือกที่สาม
ของปางช้างสวนนงนุษย์พัทยาในปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นการรับขวัญช้างและรับช่วงปิดเทอม
ส่วนนงนุษย์พัทยาได้ขยายเวลาสำหรับโปรโมชั่น
ซื้อบัตรผ่านประตูหนึ่งท่านฟรีหนึ่งท่าน
พร้อมชมการแสดงนงนุษย์โชว์
และช้างแสนรู้วันละสองรอบในราคาพิเศษอีกด้วย